พยานต่างณขณะนี้หรือว่าจะหลักฐาน
จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าถามว่าจะพอจะจับคนร้ายได้ไหม
ถ้าจะจับจริงเนี่ยก็จับได้นะ
แต่มันจะแน่นถึงชั้นศาลหรือเปล่า

ทั้งสองท่านคิดว่าคดีนี้สุดท้ายเนี่ยจับคนร้ายได้ไหม
ตอบยากนะถ้าเอาความมุ่งมั่นก่อน
ถ้าความมุ่งมั่นเนี่ยผมว่าพบเขามุ่งมั่นทีมงานเนี่ย
มีความมุ่งมั่นที่ต้องจับกลุ่มให้ได้ อืม
ใส่สิ่งที่เป็นห่วง ว่าคดีเวลามันนานเนิ่นนานเข้าไป

มันก็จะทำให้การสืบตัวหาตัวคนร้ายนี่ยากขึ้น
แต่ที่บอกยืนยันว่าพบตรเนี่ยผมว่าเขารู้ว่าใครเป็นคนร้าย

รู้แต่ว่าเพียงแต่หลักฐานอะไรที่จะไปเชื่อมต่อ
อย่างที่ท่านพิธีกรพูดว่าจะเชื่อมต่อยังไง
ให้จับแล้วมันมันดิ้นไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็ตรงกับผมผมมองว่าผมก็
ถ้าเท่าที่ติดตามผมก็มองว่า
มีคนร้ายในใจผมเหมือนกัน

มีคน รองแต้มบอกรู้เลยดูดูดูออกแล้วดู
ดูจากข่าวอย่างนี้ออกเลยดูผ่านทีวีคือ
คือความในใจไม่ใช่ว่าเขานะ
แต่ว่าในความ เข้าใจในการที่มีผ่านงานหรือประสบการณ์มาเนี่ย
หนึ่งคนร้ายเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับ
อย่างน้องชมพู่ต้องเกี่ยวข้องคนตาย

อย่างนี้ถามว่าคนนอกไปไหมไม่นอกไม่ได้
หลังจากนั้นก็ต้องมาดูตามหลัก
อาชญาวิทยาหรือประสบการณ์อะไรมา
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคุณจำไว้เลย

ไม่ใช่จะดิ้นโดยวิธีการยังไงจะแล้วแต่

เขาไม่ต้องไปดิ้นเขาไม่ต้องไปทำอะไรต่าง
นาเพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำอะ

มันต้องดิ้นเพื่อทำลายน้ำหนักดิ้นเพื่อ
ให้เห็นว่าตัวเองบริสุทธิ์หรือหาพักพวก
ทำให้เป็นตัวยืนยันอะไรต่างเนี่ย
ไอ้คนอย่างนี้สิน่ากลัว

ส่วนตัวเนี่ยรู้พบตรก็เชื่อว่ารู้
ตำรวจเชื่อว่ารู้แต่จะจับได้หรือเปล่า

ยังไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์วิทยาศักดิ์ฮะ
ผมก็เห็นด้วยนะครับผมคิดว่าก็ในตำรวจในการแถลงเนี่ยครับนะครับแล้วก็ในการพูดในวันนี้ผมก็คิดว่าก็มีแนวทางนะครับ
เพียงแต่ว่าก็หลักฐานคงยังไม่เพียงพอที่จะไปมัดจนถึงขั้นจะไปตัดสินในชั้นศาลได้ ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นเรื่องของขั้นตอนกระบวนการที่ตำรวจก็คงจะไปหานะครับเกี่ยวกับเรื่องวัตถุพยานนะครับหรือพยานบุคคลหรืออื่นๆนะครับที่จะต้องดำเนินการต่อนะครับจนน้ำหนักมันเพียงพอนะครับถึงวันนั้นก็คงจะมีตัวผู้กระทำความผิด
ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีอย่างนี้เหมือนที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่า สี่เดือนมันไม่ไม่มากไปหรอกครับในความเป็นจริงเพราะว่าในกรณีนี้มันจุดเริ่มต้นเนี่ยเหมือนที่บอกสถานที่เกิดเหตุมันกว้างมากแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่อยู่บนป่าเขามีการเข้าไปรบกวนนะครับเยอะแยะโดยที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นความยากในการทำงาน
เลยใช่ไหมเพราะว่าพี่สาวเขาก็จังหวะดูโทรศัพท์อยู่ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เวลาหมดจริงๆสุดท้ายสั้นๆนะฮะท่านรองแต้ม เราได้อะไรจากการสืบสวนสอบสวนหรือทำงานหรือว่าคดีนี้ที่เกิดขึ้นบ้างว่ามันจะต้องไป ทำอะไรยังไงรูปแบบไหนแบบไหน คือคือ
คือที่ที่ผ่านมา สิ่งที่วันผบแถลงวันนี้เนี่ยเราได้ถึง รู้ถึงวิธีการการทำงานของตำรวจ ครับ
ซึ่งคดีอื่นไม่มาแถลงนี้นี่ได้รู้ถึงวิธีการทำงานของตำรวจที่ทำงานรัดกลุ่ม
นะฮะ ใช้วิทยาศาสตร์มากที่สุดเพื่อต่อไปจะไม่มีการที่มาโต้แย้งได้
ให้ข่าวหรือให้ข่าวบางทีมันจะมีผลดีผลเสียยังไงเนี่ยก็ฝากไว้สามสี่เรื่องตรงนี้ครับ
เวลาหมดจริงนะต้องขออภัยจริงนะทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้ลากันด้วยคำพูดของผบตรฮะท่านบอกว่าขอให้คนร้ายที่นั่งฟังอยู่นอนเครียดต่อไปเพราะตำรวจยังไม่เลิกคดีนี้นะครับ